ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ถ้าร้องได้แบบนี้ค่ะรับแล้วค่ะ สามพันบาท

ลงฮิ้วกระเป๋าจากคุณ

ขึ้นมาอยู่แถวหน้า

เพลงลูกทุ่งทันทีนะครับทั้ง

ลูกทุ่งอีกหนึ่งเพลง ปัญญาปัญญา
สุดยอดสุดยอด แล้วถ้าเกิด

ทุกสิ่งทุกอย่าง

ไปเยอะแจ๋วไปค่อยครบสิบ

เพลงที่สองกันเลยคุณปัญญาเดินหน้ากัน

ร้องได้ให้ร้าน
ร้องได้ให้ร้าน
ร้องได้ให้ร้าน
แม่ ดนตรีนี่เป็น original แบบรุ่นเก่าเลย ครับเป็นไงครับฟังไปแล้ว
แต่เวลาเราเปิดให้สำหรับแฟนๆรายการฟังนั้นนะครับ เราไม่ได้ฟังเลย

ปั๊บเราก็มาทำจับตรงนั้นตรงนี้เพลงจบครับจบไปแล้วครับ
ผลงานเพลงที่ท่านได้ฟังเพราะไหมครับ อะไรประมาณนั้น
แต่ว่าถ้ามาซ้อมมาร้องหน้าเวทีเพลงนี้ไม่เคยร้องหน้าเวที
ฟังฟังฟังทำนองคำร้องอะไรต่างๆก็ถือว่า
นั่นแหละเราเป็นนักจัดรายการสามพัน
พอแล้ว ไม่ได้

คุณปัญญาจะเล่นหรือจะหยุดครับ
หนูไม่รู้ว่า

ร้องไห้
ลงว่า เล่นครับ
เล่นครับ

หน้าเวทีผีสางนางไม้เต็มไปหมด

ดากับนางฟ้า คุณปัญญา

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่มั่นใจใช้ได้เลยนะครับเผื่อว่า
จะเจอแบบว่าข้ามเพลงนี้ไปเลยอย่างนี้โอ้โห

แต่ถ้ามั่นใจไม่ต้องใช้ค่ะเก็บไว้ใช้เพลงหน้า

ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยใช้กันในเพลงแรก

แล้วก็จะไม่ได้ใช้อีกกันอีกเลย
ตอนนี้ปัญญาปัญญาแจ๋วไม่ใช้นะคะตัวช่วยนะคะ
คิดว่าจะแจ๋วเหมือนคุณปัญญาไหมคะ

มาดูกันครับคุณปัญญาเพลงที่สองมูลค่าหกพันบาท
สมาธิพร้อม เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลง มาครับ

ครับ

ออกรถทุกวันเหนื่อยจนใจนั้นแทบจะขาด
ค่าโดยสารคนละบาทอุตส่าห์ประหยัดส่งแอวเรียนราม
ขับรถสองแถวส่งให้แอวเรียน
แอวก็มันเพียรขยันไปเรียนรอบคำ
ทุกเย็นทิ้งวินรับส่งยุพินถึงบ้านประจำ
รักกันไม่เคยเกินกล้ำสำเร็จจากรามระวัง แต่งกัน
พอขึ้นปีสี่คนดีย้ายมาเปลี่ยนแปลง
แอวไปนั่งรถ
มัสแตงติดแอร์สีแดงรับส่งทุกวัน
เป็นลูกเศรษฐีห้อยกระบี่นายร้อยสามพราน
แฟนใหม่แอวมีหลักฐานสองแถวโดยสารแอวเลยไม่มอ
อง เดี๋ยวนี้

จะมีอยู่นิดอยู่คำเดียว
รักกันไม่เคยเกินพร่ำหรือว่ารักกันไม่เคยเกินกล้ำอะไรประมาณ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

นิยมแล้วก็การแต่งเนี่ยแหมร้อยกันมาได้ละมุนละมุน
มีคำควบกล้ำคล้ายกันเยอะ
เนื้อหาสาระก็ดีด้วย ทิ้งวินไปส่งน้องแอ๋ว
ถ้าเขาผ่านไปได้ก็จะได้รับ หกพัน บาทนะครับ
เพลงที่สองมูลค่าหกพันบาท
คุณปัญญาร้อง ได้หรือร้องผิดครับ
เป็นช่วงที่อึดอัดที่สุดของรายการ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เพลงที่สอง
มูลค่า หกพัน บาทนะครับ
คุณปัญญา ร้อง ได้ครับ ร้องได้ให้ล้าน

ร้องได้แบบนี้ค่ะในเพลงที่สอง รับแล้วค่ะ
หกพันบาทครับ เพราะว่านี่คือปัญญาปัญญาปัญญา ทรงแอวเรือนรามแน่นอนครับเพลงนี้คุณสอนเทพสอนทอง
เป็นเพลงที่ได้รับรางวัลกึ่งสัตวรรษลูกทุ่งไทย
ครั้งที่สองนะครับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อย
เป็นงานเขียนของสถิตพงศถาพรนะครับ
ก็เป็นเพลงที่เรียกว่าขึ้นหิ้งอีกเพลงหนึ่ง
พอกับเพลงที่แล้วเมื่อกี้นี้ฮิ้วกระเป๋านะฮะ
ก็ทำให้คุณปัญญาผ่านไปได้แล้วสองเพลง
ในวันเสาร์นี้รายการเราหมดเวลาแล้ว

พรุ่งนี้มาดูกันต่อว่าปัญญาจะแจ๋วไปได้อีกกี่แจ๋วนะฮะ

และวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ที่น่ารักของเรานะครับ
ซูซูดีแม็กซ์ครับ
และท่านใดที่สนใจนะคะสมัครร่วมรายการของพวกเรานะคะ

หรือว่าจะโทรสมัครโดยตรงเลยก็ได้ที่เบอร์

ก็กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กันเลย
ต่อเนื่องนะครับในวันอาทิตย์พรุ่งนี้เวลาห้าโมงเย็นเหมือนเดิม

สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นมิตรนางามฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสว่าอะไร อะไร Help I for ขอ I
ปัญญาปัญญาปัญญา

เพลงของใครหรือ เออ ตอบพี่ ร้องได้

ตอบพี่มา เลย ตอบพี่มาเลย ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้
ไม่ใช่ผู้หญิงรักหลูแต่ฉัน
เป็นหญิงลันลา เพลงนี้คุณหนูนาร้องได้ครับ ยัง ยัง